ด้านของสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของไทย
ก็มองว่าถ้าปัญหาฝุ่นควันที่เชียงใหม่ยังไม่ถูกแก้ไข
งกรานนี้มีผลกระทบแน่นอนนะครับ
อาจจะมีการยกเลิกห้องพักแล้วก็ไม่มาเที่ยวก็ได้ครับ
นายบุญธาชัยเลิศรองประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ก็บอกว่าปัญหาหมอกควันทางภาคเหนือตอนนี้ส่งผลกระทบกับการท่องเที่ยวและสุขภาพเป็นอย่างมาก
โดยเฉพาะที่เชียงใหม่ล่าสุดนั้นนักท่องเที่ยวลดลงไปแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ในช่วงเดียวกันจากปีก่อนนะครับ
จากนี้ยังประเมินว่าถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปในช่วงสงกราน
อาจจะส่งผลกระทบกับภาพรวมของการท่องเที่ยวของเชียงใหม่
แม้ล่าสุดจะยังไม่มีการยกเลิกการจองห้องพัก
แต่เชื่อว่าหลังวันที่ห้าเมษายนถ้าไม่ดีขึ้น
จะมีการทยอยการยกเลิกไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้
ส่วนของนักท่องเที่ยวก็แบ่งเป็นคนไทย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต่างชาติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
พร้อมฝากไปยังทุกหน่วยงานต้องแก้ไข
โดยเฉพาะกรมป่าไม้กรมอุทยาน
ขอความร่วมมือในการเข้าไปตรวจสอบงดการเผาป่าจากประชาชน

เพราะที่ผ่านมาก็พบว่ายังมีการเผาป่าเกิดขึ้น
ในพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยงานที่บอกไปนะครับ
ขณะที่นายยุทธศักดิ์สุพศรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ก็ประเมินว่าในเรื่องของการท่องเที่ยวช่วงสงกราน
โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวไทยเองจะเติบโตแค่เล็กน้อยเพียง สาม
รายได้หมุนเวียนประมาณหนึ่งหมื่นกับหกร้อยล้านบาทนะครับ
สาเหตุที่มีการขยายตัวไม่มากมาจากปัญหาฝุ่นควันที่เกิดขึ้นค่อนข้างจะหนักเหมือนกัน
ก็ทำให้การท่องเที่ยวทางภาคเหนือลดลง
อีกทั้งความเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมคนไทยเริ่มไม่สนใจ
ในการเดินทางไปเที่ยวระยะไกลเพราะว่าปัญหาเรื่องของการจราจรติดขัดด้วยนะครับ